คุณเก๋คุณลำพา ที่ผู้ใหญ่บอก
ไม่ใช่เงินซื้อขายตำแหน่งทั้งสิ้นติดหนี้ส่วนตัวเขาอยู่
ไม่ค่ะไม่เคยติด ไม่เคยกู้ไม่เคยยืม ไม่มีค่ะ ไม่เคยติดค่ะ ไม่มี กู้อะไร
มีที่บ้านมีเงินค่ะไม่เคยกู้ค่ะ แล้วจะเอาไง ก็จะให้ทนายไพศาลเคลียร์ให้ค่ะเพราะว่า
อะไรนะ ของหมู่บ้าน มีทั้งคู่ กองทุนมีค่ะกองทุน เงินล้านค่ะของหมู่บ้าน มีทั้งคู่ค่ะ ให้ผ่อนค่ะฟ้องคืนศาลขอเขาผ่อน
ไม่ให้ผ่อน กำลังอยู่ในแต่รับใช้ ไม่ได้หนี กำลังกำลัง

อะไรอย่างนั้นเลย ใช่ค่ะ ส่งคนมาบอกว่าจะยึดบ้านเราอย่างนั้น อืมอ่า

หมอปลาทนายไพศาลเอาไงดีเนี่ย วันนั้นไปทั้งอำเภอทั้งโรงพัก นายอำเภอบอกเพิ่งย้ายมาเหมือนกัน คือเอาไงดีพี่ผมไปที่อำเภอเนี่ย พี่เขาพูดอะไรก็ได้นะครับเขาจะว่าเพิ่งย้ายแต่ที่ผ่านมาเนี่ยย้าย
มีกี่คนแล้วแล้วแล้วแล้วได้ทำไหมและที่สำคัญนะผมงงมากเลยอะ พอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาพยายามที่จะไปอธิบายให้สื่อฟัง
เขาพยายามใช้อะไรไม่รู้ปิดปากไม่พูดนี่คือประเด็นที่สำคัญว่าทำไมข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ย
คุณแม่เขาพูดบ้างเขาพยายามพูดให้สื่อเข้าใจนะแต่เขาพยายามไม่ให้พูด
และประเด็นที่สองมันก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอะไม่รู้เป็นโรคอะไร
ไปหาหมอนี่ที่ขยิบขยิบตาน่ะ

เขาคือเรื่องอะไรฮะที่ที่เป็นแบ่งเป็นกี่คดีแบ่งเป็นกี่เรื่อง
ที่เขาต้องมาแจ้งความร้องขอความเป็นธรรมต่าง
ประเด็นหลักๆนี้พี่ภูมิคือชาวบ้านเนี่ย
ประเด็นก็คือเขาบอกว่าเขาติดใจกรณีที่มีการร้องเรียนไปที่อำเภอ
เรื่องของการ มีการ เป็นเอกสารเท็จนะ

แล้วก็เขาไม่รู้ขั้นตอนว่าลงโทษกันยังไงเพียงไร
เราไม่ได้เชื่อเขาเราเนี่ยต้องฟังความสองด้าน
เราก็ยังทางนี้เขามาร้องทางนั้นเราไม่ได้ฟังเขา
เขาไม่ได้ชี้แจงเราก็เลยไปที่อำเภอ
เพื่อไปตามข้อได้จริงว่าบทสรุปเรื่องนี้มันเป็นไง
ถ้ามันเป็นแค่คนสองคนหรือกำนันอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ยุ่ง
แต่ถ้ามีชาวบ้านด้วยมีเรื่องเอาบัตรประชาชนไปใช้จริงหรือไม่อย่างไรเราไม่รู้
เราไปถามที่อำเภอจนเกิดภาพเหตุการณ์ในข่าวมาว่า
ผมก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของอำเภอไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนายอำเภอหรือเจ้าที่ต่างเนี่ย
เราก็พยายามถามว่าไอ้การตั้งเรื่องถูกกล่าวหาเรื่องข้อที่จริงเป็นมายังไง

เขาก็บอกว่าตั้งแล้วลงโทษไปแล้ว
เราก็บอกโอเคแล้วทำไมตัวผู้ร้องหรือทำบัตรสนเท่มาเขาไม่รู้

แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเป็นวินัยร้ายแรงหรือไม่
ที่แบบเอาลายเซ็นของชาวบ้านไปปลอมไปใช้เพื่อถอดถอนเขาเนี่ย

ทั้งที่เรื่องมันเกิดมานานแล้วตั้งแต่ปีหกศูนย์จนปีหกหกนะครับ
ฉะนั้นเสร็จเนี่ยเขาจะร้องกันหกสี่หรืออะไรก็ตาม

ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ช่วยหรือกำนันหรือชาวบ้านเนี่ย
ไม่อยากให้แยกเป็นกลุ่มๆเราฟังฟาร์มสองด้าน
ไปถึงเราก็ต้องการแค่ขั้นตอนการที่ท่านลงโทษ
ท่านบอกมีโทษไหมเขามีผิดไหมมีมูลไหม
เขาบอกมีแต่คือภาคทันแต่ข้อโต้แย้งมันขัดกันว่า
เขาบอกว่ามีการนำเอกสารไปใช้แบบเท็จเอาลายเซ็นแบบเท็จ

แล้วผมก็พยายามจะสมมุติกับท่านในอำเภอว่าสมมุติเนี่ย
ถ้าเราไม่อยากเราอยากให้ชุมชนมันอยู่กันสงบ
ยุติกันเนี่ยสมมุติว่าเขาทางนี้เขาติดใจว่า
สมมุติว่ามีคนไปเผาบ้านเราแล้วตำรวจจับได้โทษปรับห้าร้อย
ตัวท่านนายอำเภอก็พูดตามเนี่ยมีพยานหลักฐานหมด
ผมพูดในสื่อได้เลยว่าถ้าก็บอกมันสมมุติไม่ได้
สมมุติอย่างนี้ไม่ตรงเรื่องจริงผมก็เลยพูดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติ
มันสมมุติว่าท่านพิสูจน์หน่อยได้ไหมว่า
เราไม่ได้กล่าวหาผู้ใหญ่เราแค่บอกว่าอย่าให้ชาวบ้านเขาทะเลาะกัน คือ
คือวันนี้อยากให้อำเภอพิสูจน์ให้ชัด

เออถ้าภาคทันถ้าเขาผิดแค่ภาคทันก็ต้องมาชี้แจงกับคนกล่าวหาว่า

คือการตั้งกำหนดโทษกับข้อหามันสอดคล้องกันไหม

แล้วส่วนที่เขาแจ้งความที่สพท่าวุ้งด้วยใช่ไหม

ปลอมแปลงเอกสาร ตกลงเป็นเป็นใช้เอกสาร
จริงเนี่ยเขาเข้าใจผิดเขาชาวบ้านจริงเขามีอำนาจทำ

ถ้าตามคำกล่าวอ้างเขานะว่ามันเป็นเท็จว่าไปเป็นเกษตรกรเอ่อ
แต่ไปเป็นการถอดถอนเขาเนี่ยเขาเรียกข้อความเท็จ

แต่ทีนี้เราให้ความเป็นธรรมทางสองฝ่ายผู้ใหญ่บ้านด้วย
ก็คือเราแค่ถามว่าเขาติดใจว่าเขาก็มารู้วันนั้นว่า
อันนี้มันเป็นการลงทันเขาลงไปแล้วไม่มีการบอกเขาหนึ่ง
สองเนี่ยเขาบอกเฮ้ยคุณเอาเอกสารเราไปใช้มันเป็นวินัยร้ายแรงไหม

เราแค่ให้ชี้แจงตอบกันไม่ได้ก็ตอบสมมุติไม่ได้
ใช่เรื่องจริงผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่าสมมุติคืออะไร
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปว่ากันเชิงของทางอำเภอกับทางตำรวจ
เรื่องเท็จไม่เท็จเอกสารเป็นยังไง
แล้วเรื่องหนี้ที่เขาบอกกำนันบอกเอ้ยผู้ใหญ่บ้านบอก
ยังไงก็ไม่คืนนะที่หักเงินเดือนไปไม่ใช่หนี้ที่หักเงินเดือนไปยังไงก็ไม่คืน
คืออย่างนี้เราก็ต้องฟังว่าต่างฝ่ายต่างมีหลักฐานของตัวเอง
มายันว่าอันนี้เขาบอกทางนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้กู้
ทีนี้กู้อะไรก็ตามเอาหลักฐานมาพิสูจน์
เรื่องส่วนตัวแต่ทนายภัยศาลกับหมอปลาเนี่ยสนใจในเรื่องของประชาชน
ชั้นผู้น้อยอย่าเอาตำแหน่งคุณมาปิดปากเขา
เพราะไอ้เคสนี้แหละครับ ผู้ใหญ่บ้านบอก
แล้วแต่พวกพี่เลย เดี๋ยวจัดให้ผู้ใหญ่
รักนะถึงบอกอะ ไม่แต่ฟังเขาฟังขึ้น

ก่อนจะจบรายการนะเคสนี้อย่าคิดว่าออก
ข่าววันนี้แล้วเงียบนะผมบอกแล้วถ้าคำตอบไม่ได้

ไม่ได้เดี๋ยวไปสภาเดี๋ยวทำให้ดูเพราะมันทั้งประเทศถ้ามี
แบบนี้ชาวบ้านทะเลาะกันตายคนที่อยู่ตรงกลางมันต้องต้องพิสูจน์ให้ได้

แต่ต้องฝากทนายภัยศาลเรื่องฟ้องกับผู้ใหญ่ด้วย

หนูไม่ยอมค่ะ
ปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง